รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เห็นสามีบอกเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยแหละ

แต่แบบอยู่ดีมาวันหนึ่งกับแก่อายุ
แปดสิบเก้าสิบ คือ ใช่ค่ะ ดำไปหมดเลยนะเนื้อนี่ดำ
คงห้าสามีแบบพ่อไม่ได้อีกแล้ว

แม่จะบอกพ่อว่าแม่รักพ่อมากเลย
ก็ไม่มีวันจะทิ้งครอบครัวเราหรอก
พ่อสู้จนพ่อจนหมดแรงสู้

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒นะครับ

ทุกชนชั้นทุกเพศทุกวัยทุกระดับการศึกษา
เพราะนี่คือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นความภาคภูมิใจของเราทั้งสองคน

มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนในเรียกว่าทุกระดับกันเลย

คือประคับประคองผู้เข้าแข่งขันที่มาทุกคนให้ได้เงินเยอะที่สุดค่ะ
ยิ่งถ้าร้องครบสิบนะคะหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
ล้านบาทครับ เราอยู่นี่นะครับได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง

ได้เห็นความ รู้สึกดีของคนที่ยังเก็บเอาไว้ข้างใน
แล้วก็ได้เห็นคนที่มีจิตกุศลพร้อมที่จะบริจาคทั้งที่ ไม่เคยรู้จักกันมาเลย
เห็นแค่ในรายการเราแล้วก็ตามไปบริจาคเอง
และวันนี้ก็ยังคงเป็นเวลาของเธออยู่นะครับคนเดิมคุณบังเอิญ
คู่นี้ก็ถือว่าเป็นตำนานรักที่สะเทือนอารมณ์สะเทือนใจเหลือเกิน
เพราะว่าเป็นความรักที่สวยงามแต่ว่าด้วยสังขารที่ร่วงโรยทั้งสามีและภรรยา
ทำให้เขาประคับประคองชีวิตคู่เนี่ยไปได้ยากจริงไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกรักกันนะคะ
แต่อาจจะจากลากันไปวันใดก็ไม่รู้เพราะว่าสังขารเนี่ยไม่ไหวแล้วนอกจากความจนจะกัดกินแล้วสุขภาพยังร่วงโรยไปมากอีกด้วย
พบกับภาพชีวิตของเธอกันอีกครั้งนะครับคุณบังเอิญผู้หญิงหนังแข็งที่ไม่ยอมแพ้ต่อโรคร้ายครับ
ฉันชื่อบังเอิญนามสกุลล่ำเล็กอายุสี่สิบสี่ปีบ้านอยู่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอพระพลอย ตำบลน่องลี
ทุกวันนี้หนูอยู่กับลูกสาวคนเล็กสองคน

ครับทุกวันนี้ผมก็ขับวินอยู่ซอยกลับเจริญครับ
สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหก พระประแดงครับ

เมื่อปีพศสองพันสี่สิบเก้านะครับผมอุบัติเหตุครับ
ชนกับรถพ่วงแล้วก็ล้อหลังก็ทับขาผมหัก
มาตั้งแต่ปีสี่เก้าแต่ก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปเอาเหล็กออกครับ
ถ้าผมไปเอาเหล็กออกก็คือต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน
ภายในเดือนหนึ่งที่ผมนอนอยู่นี่ลูก ครอบครัวผมจะเอาเงินที่ไหนใช้จ่าย
หมอเขาบอกหนูว่าเป็นโรคนั่งแข้งโรคนั่งแข้งที่ฉันเป็นเป็นมาสามปีแล้ว
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ให้เลยจากที่หนูเคยดีๆแล้วอยู่ๆมันไม่มีเลี้ยวไม่มีแรง
ลุกจะทำงานก็ลุกไม่ได้มันปวดไปหมดยึดจับอะไรก็ไม่ได้มันหลุดมือไปหมดเลย
เวลาตักข้าวเข้าปากน่ะมันก็หลุดมืออ้าปากก็ไม่ขึ้นแบบคล้ายๆมันค่ากันไกลมันค้างเนี่ย
อาปากก็ไม่ได้ล้างอึล้างฉี่ลูกก็ไม่ได้ตักน้ำอาบตัวเองก็ไม่ได้
แม้กระทั่งลุกเดินมันเหมือนมี คล้ายๆมันเข้มอะไรมาทิ่มเจ็บไปหมดทั้งตัวเลย
ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรอุ้มลูกจะอุ้มลูกไม่ได้เลยมันเจ็บเจ็บไปหมด
ไม่รู้จะบรรยายให้ฟังยังไง
คุณป่า เอ๊ะมันอาการเดียวกับไฟไหม้เลยเหมือนกันนะ ครับ
หนูตกใจที่ว่า ทั้งตัวนู่นมันเป็นรอยเหมือนเกล็ดงูคาบงูขึ้นมาเลย
หนูก็กำได้แค่นี้เวลากำมากแล้วกระดูกมันเหมือนจะทะลุขึ้นมา

ที่เป็นแรกอยู่ดีทำไมอยู่ดีผอมลงผอมลงผอมดำลงเลย
ค่าใช้จ่ายไปหาหมอครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับคุณ
กว่าบาทจ้ะ ทุกเดือนหมอจะต้องนัดค่ะ
ถ้าบางครั้งที่ว่าหนูไม่ได้ขึ้นมานะ
หมอบอกไหมว่าถ้าพี่ยังเป็นอย่างนี้อยู่

ต้องเอาออกถ้าเกิดวันหนึ่ง

ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเอาเหล็กออกนะ

สมมุติว่าถ้ามีเงินก้อนหนึ่ง
ที่พอจะรักษาคนได้คนเดียว

หนูต้องรักษาให้แฟนให้ก่อน
ถ้าเขาต้องมาตัดค่าเนี่ย
แล้วลูกที่อยู่ทั้งร่างจะอยู่ยังไง

หัวหน้าครอบครัวต้องมาตัดค่าทิ้งเนี่ย หนูอยากให้แฟนหนูให้อะ เจอ
คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมีแต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคนเจอ ที่ไร
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท คุณบังเอิญร้อ
ได้ครับ
แล้วตอนนี้นะครับคุณบังเอิญนะครับก็ได้อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับ
ก็มาทักทายสวัสดีนะครับคุณบังเอิญสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะเป็นครั้งที่สอง
ครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตให้คุณบังเอิญนั่งสนทนาแล้วก็อาจจะต้องนั่งร้อง
ถ้าคุณบังเอิญเขาไม่ไหวนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าคุณเอิญเนี่ย
เป็นโรคหนังแข็งแล้วก็จะมีการเจ็บที่ร่างกายนะฮะหลายจุด
รวมทั้งเท้าด้วยบางทียืนแล้วก็เจ็บแล้ววันนี้ก็มากับครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือสามีแล้วก็ลูกสาวนะครับคนเล็กนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บังเอิญก่อนหน้านี้ค่ะก่อนจะไม่สบายเป็นโรคหนังแข็งเนี่ยค่ะ
เดิมทีทำอาชีพอะไรคะ

ณตอนนั้นสองคนผัวเมียทำงานได้ตังค์ดีไหมคะ

ก็เหลือลูกคนกลางกับคนเล็กอีกสองคนที่จะต้องเลี้ยงอยู่
พอหลังจากคลอดลูกคนเล็กเสร็จ โรคนี้เราถึงเป็น นะคะ
รายได้นะตอนนั้นเลยตกแล้วเดือนเท่าไหร่ทำงานกับสองคน
ณตอนนั้นวิกหกพันกว่าจ้ะ
วัน หกพันกว่าสามีอีก รวมแล้วก็หมื่นกว่าบาทหมื่นห้าประมาณนี้ ก็สบาย เฉพาะหนูจ้ะ ครับผม
คือตอนนั้นอยู่กรุงเทพ จ้ะอยู่กรุงเทพนะฮะ เช่าบ้านอยู่มีเงินเก็บมีเงินเลี้ยงลูก
พอใช้ไม่เดือดร้อนแล้วครับจะพูดไป
ครั้งที่แล้วสามีบอกบอกเนี่ยดีขึ้นแล้วนะคือเดิมที่เป็นช่วงแรกเลยอะ
คือเหมือนคนอายุแปดสิบเก้าสิบเลย พี่เป็นถึงขนาดนั้นเลยนะ ใช่จ้ะ
จริงค่ะ ผมนู่นตะก้อนยาวยันก้นเลยค่ะ คือผมเผิมนี่ไปหมด
เห็นสามีบอกเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยแหละแต่แบบอยู่ดีมาวันหนึ่ง
เมียกับแก่อายุแปดสิบเก้าสิบ คือ ใช่ค่ะ
ดำไปหมดเลยนะเนื้อนี่ดำ
ถ้าเรามีสตางค์ขั้นตอนในการรักษาหมอจะทำยังไงกับเราบ้าง
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไร
คือณตอนนี้ที่พี่ไปหาหมอก็คือว่าเขาก็ให้ยามา

แล้วมีการเอ็กซาเรย์มีอะไรไหมฮะ

ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยทั้งในปกติ

เขาใช้เวลารักษานานเท่าไหร่เขาถึงหาย
หนูเคยถามแต่หมอเขาบอกว่า ไม่
ไม่เคยเจอก็เขาบอกเพิ่งเจอนู่นนี่แหละ

อย่างนี้ก็ต้องทดลองไปด้วยกันกับหมอ
หมอก็ศึกษาเราเองก็ต้องศึกษา
หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มีใครในบ้าน

สามารถติดต่อทางรายการเราได้นะคะ
เข้าไปที่เพจร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เพื่อใครที่รู้มีประสบการณ์ทางด้านนี้

นะครับสำหรับคนที่ป่วยโรคนี้
ทีนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันรักษาแล้วหาย

บังเอิญจะกลับไปทำงาน กลับค่ะ

อยากค้าขายอยู่ที่บ้านที่กาญจนบุรี

วางแผนอะไรไว้บ้างหรือยัง?

ยังไม่ได้คิดไว้เพราะหวังอย่างเดียวเท่านั้นคืออยากจะหายถูกไหม

ตอนนี้รายได้เราก็อย่างที่ทราบกันดีว่ามาจากสามีทางเดียว

บังเอิญอยากจะบอกอะไร
หรืออยากจะขอบคุณอะไรคุณสามีไหม

กอดคอกอดทุกอย่าง

บางครั้งแม่ยังคิดว่าพ่อทิ้งแม่เลย

แต่พ่อกับลูกก็ให้กำลังใจแม่มาตลอด
ก็คงห้า สามีแบบพ่อไม่ได้อีกแล้ว ในชีวิตเนี่ย ที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ที่บอกพ่ออยู่ตอนเนี้ย
แม่จะบอกพ่อว่าแม่รักพ่อมากเลย ขอบคุณพ่อมากจ้ะ ก็เป็นความในใจความรู้สึก ลึกๆนะฮะ
ของคุณบังเอิญนะครับที่มีต่อสามีคุณอ่อนศรี คุณอ่อนศรีแล้วครับ
จะบอกอะไรคุณบังเอิญที่เป็นภรรยาเนี่ยครับ แม่ก็สู้ๆพ่อไม่มีวันจะทิ้งครอบครัวแล้วนะ พ่อสู้จนพ่อไม่มีแรง จนหมดแรงสู้

เป็นภาษาบ้าน

เพื่อครอบครัวเพื่อผู้หญิงที่เขารักตรงนี้
เราเห็นตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่าเทให้หมดจริง

เห็นสามีเหนื่อยแล้วก็อดสงสารไม่ได้บางที
ก็แอบคิดว่าถ้าตายไปสักคนนึงตายไปกับลูกด้วยสามีจะได้ไม่ลำบากมาก ครั้ง
ที่แล้วร้องไปแล้วสองเพลงคุณป่าค่ะ
สองหมื่นบาทนะครับได้ไปแล้วสองหมื่นบาท

วันนี้มาเริ่มต้นกันที่เพลงที่สามครับ
เพลงนี้ก็มีมูลค่า

อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ฟังไปแล้วรู้จักเพลงนี้ไหมคะ ร้องได้ไหมคะ รู้จักค่ะ พอได้ค่ะ พอได้สำหรับตรงนี้เนี่ย อันต
รายมากนะครับฟัง
หมื่นที่มีอยู่เหลือหมื่นหนึ่งเลยแต่ตัวช่วยยังมีอยู่ ตัวช่วยยังมีอยู่ครบเลย
เพลงนี้ได้อาจจะข้ามเพลงนี้ไปเลยเพลงเก่งก็ยังดีได้ฟังเพลงต้นฉบับหนึ่ง
ก็ยังดีเปลี่ยนเพลงก็ยังได้ร้องผิดหนึ่งคำก็ยังได้
ใจก่อน ว่าจะหยุด รับสองหมื่นหรือจะสู้ต่อ
นะครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สาม
มูลค่าสี่หมื่นบาทคุณบังเอิญ จะสู้หรือจะหยุด

ตกลงว่าสู้หรือหยุดครับ

แม่ มีอึ้งไปนิดนึงนึกว่าจะบอกว่าหยุด

แต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจที่จะสู้แล้ว
จะสู้ด้วยตัวเองหรือว่าจะสู้แบบมีตัวช่วย

ตอนนี้สามแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์ใช้ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

อยากได้อะไรมากเป็นพิเศษไหมครับคุณบังเอิญ

จะได้ประหยัดแรงด้วยนะคะ
ตั้งใจเลือกให้ดีนะครับ

ตัวช่วยของคุณบังเอิญนะครับ
ในเพลงที่สามแผ่นที่สองก็คือ

ถ้าแค่ฟังเพลงต้นฉบับหนึ่งท่อน พอสำหรับพี่ไหม

ที่คิดว่าเราร้องไม่ได้ร้องออกมาเลยแล้วเราเปิดท่อนนั้นให้ฟังหนึ่งท่อน
ไม่มั่นใจ อีก แต่กลัวจะเพิ่นจนเพอทำหน้าที่นะจ๊ะ
อยากดูแลให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลิน ค่ะตรงเนี้ย ท่อนนี้ ทำเกินหน้าที่
เอานะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ฟังตั้งใจฟังให้ดี
ถ้าพร้อมนะครับ มาเลยครับ
ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเผลอจนเผลอทำเกินหน้าที่
ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที
จึงทำเท่าสิ่งที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ
ห่วงอยู่ไกลๆจะ แน่แน่มี
แถมมีแถม พอไหม พอไหม พอไหมครับ
อยากเปิดอีกไหมครับ เปิดอีก แผ่นหนึ่งดีกว่านะครับอยาก เปิดเถอะ โอ เค
เพราะว่าขนาดให้ฟังเพลงต้นฉบับแล้วได้ฟังแล้วคุณบังเอิญยัง
อาจจะเป็นเพราะว่า ร่างกาย
พี่บังเอิญไม่ต้องกดดันจ้ะนะ ถ้าไม่ชัวร์เราเปิดได้อีกนะโอเค
เพื่อจะเจอข้ามเพลงนี้หรือเจออย่างอื่นเจอเพลงเก่งดีกว่านะ

ตอนนี้เลือกไปแล้วนะครับก็คือแผ่นที่สอง
ตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สามสี่ห้าหก

ตัวช่วยของคุณบังเอิญก็คือ

นี่
ก็ยังถือว่าดีที่สุดรองลงมาจากข้ามเพลงนี้ไปเลย
เพลงนี้เป็นเพลงเก่งให้เพลงอะไรไว้กับทางรายการพี่บังเอิญ

รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกของคุณซิลินธานิยากร

อยากจะใช้อีกไหมหรืออยากจะร้อง

ได้ ก็ผู้แข่งขันของเรานะครับเปิดตัวช่วยแผ่นที่สองออกมานะครับ
ร้องเพลงเก่งของตัวเองและเลือกที่จะใช้เพลงเก่งนี้เป็นเพลงที่สาม
เอาละครับมาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน
น้ำคำหวานที่ลิ้นล้อใจ เขาหลอกใช้ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ ช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้

รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ป้องเสียว่า เราเกิดมาใช้เวร
แค่นี้เอง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต